โห ฝนตกพร่ำแบบนี้ตากผ้าเอาไว้
ทำใจเลยค่ะคุณผู้ชมยาวไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เช้าเช้าแบบนี้หลายพื้นที่ฝนตกนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้ภาคตะวันออก
อย่างชนบุรีปราจีนบุรีเองก็กำลังฝนพร่ำมาเลยนะคะ
สุนัขในบ้านเป็นไงคะมันก็คงเพลิดเพลินอยู่ในบ้านนะคะ
ออกไปไหนไม่ได้ทำใจกันนิดนึงค่ะเพราะว่าช่วงนี้
หลายพื้นที่ฝนตกเลยนะคะก็ต้องเตือนกันเพราะว่าไม่ใช่แค่ภาคใต้แล้ว
ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะวันนี้แล้วก็ช่วงนี้จนไปถึงปลายสัปดาห์
วิทยากันเลยดีกว่านะคะบริเวณภาคใต้เนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะทางฝั่งตะวันตกแล้วก็แถบอันดามันเนี่ย
ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆนะคะปกคลุมอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ
ปัจจัยหลักก็คือมาจากมรสุมทิศตะวันตกเฉียงใต้
ที่อยู่บริเวณอันดามันนี่แหละมีกำลังแรงขึ้นนะคะ
แล้วก็ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าขนองแล้วก็มีเมฆเป็นส่วนมาก
แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นค่ะยังมีร่องมรสุมนะคะ
พาดผ่านทางตอนบนของประเทศก็คือทางแถบภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
สังเกตเห็นกลุ่มฝนที่ปกคลุมอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วก็แน่นอนนะคะหลายพื้นที่เกิดฝนทั่วถึงกัน
และภาคใต้ค่ะสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังอยู่นั่นก็คือเรื่องของคลื่นลมนะคะ
ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปเนี่ยค่ะจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะ
ส่วนภาพรวมวันนี้แล้วค่ะฝนจะตกประมาณร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบเลยนะคะ
ภาคเหนือฝนตกมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
เชียงรายเชียงใหม่พยาวกำแพงเพชรลำปางลำพูนพิศนุโลกพิจิตรสุโขทัยเฝ้าระวังกันด้วย
ส่วนพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานจะเจอฝนประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
เจ้าประจำก็คือเลยน้องบัวลำพูอุดรธานีน้องคายบึงกาลสกลนครชัยภูมินะคะ
ส่วนภาคกลางค่ะมีฝนฟ้าขนองเท่ากันเลยค่ะ
วันนี้ตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
ตอนกลางรวมไปถึงภาคตะวันตกเนี่ยนะคะก็จะเจอฝนมากหน่อย
ส่วนภาคตะวันออกวันนี้ฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ทุกจังหวัดเจอฝนนะคะแล้วก็มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรด้วย
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยดูเหมือนจะฝนเบานะคะร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ก็อย่าประมาทเพราะคลื่นนั้นสูง สองถึงสาม เมตร
ห่างฝั่งอาจจะมีโอกาสสูงมากถึงสามเมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะวันนี้ฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ระนองพังงาภูเก็ตกระบีตรังยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะ

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบหกถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
เวลาฝนตกแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องระวัง
นั่นก็คือของสัตว์มีพิษที่จะบุกเข้ามาบ้านของคุณนะคะ
เพราะฉะนั้นก่อนจะนอนอย่าลืมสลัดผ้าห่ม

ตรวจสอบให้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย

ดิฉันลาไปดูแลเสื้อผ้าก่อนนะคะ
รู้สึกว่าเจ้าดุ๊กดิ๊กเนี่ยมันจะเห่าเหลือเกิน

เป็นห่วงเจ้าของบ้านคุณสุภานีจังเลย